สำหรับ ผู้ที่รับผิดชอบเรื่องการเลือกตั้ง
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นการประชุมพักหรือว่าประชุมผู้บริหาร
เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันถึง
ถึงการทำงานถึงผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ
ว่า พรรคเราได้กี่คะแนน มีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรมีอะไรที่ต้องปรับปรุง
ว่าเราเคยมีเจ็ดคนนะครับไม่ไม่อยากให้น้อยกว่าเดิม
แต่ทีนี้ก็อาจจะได้สามคนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็รอความชัดเจน
นะครับก็มีการแลกเปลี่ยนกันว่าเอ๊ะเที่ยวนี้ผลการเลือกตั้งเป็นยังไงนะครับ
หลายท่านก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของการ การเมืองที่พูดกันมานาน
นะครับว่าเที่ยวนี้เป็นการที่ วิเคราะห์ยากอะนะเพราะว่าเป็นการเมืองใหม่
นะครับแล้วก็ คนก็มาใช้สิทธิ์เยอะ แล้วก็ voter จากคนรุ่นใหม่ก็เยอะ
กติกาก็ใหม่ด้วยนะฮะฉะนั้น ก็วิเคราะห์กันมานานแล้วว่า
ไม่กล้าที่จะฟันธงว่า เราจะได้อะไรเท่าไหร่
แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกับว่า มีการเลือกตั้งที่เหมือนกับว่า
มีขั้วการเมืองที่ชัดเจนนะครับฉะนั้นผลการเลือกตั้งก็ออกมาในลักษณะ
เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่ามีเขตเลือกตั้งที่มีการ เปลี่ยนเขตเลือกตั้งใหม่ นะครับ
ก็เลยอาจทำให้มีจำนวนสสในเขตเลือกตั้งน้อยลง
ไปหน่อยครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าน้อยกว่าเดิม
แต่ก็พอใจนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาว
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วอะค่ะ หลายๆพรรคเขาก็มีข้อสงสัยเรื่อง
เรื่องคะแนนเรื่องการนับคะแนนอย่างของพรรคชาติพัฒนาเนี่ยค่ะ
เรามีข้อสงสัยเหมือนพรรคอื่นๆไหมคะหรือว่าอยากจะให้กกตแบบ
เรียกร้องเรื่องการเปิดเผยคะแนนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีครับเราก็
เราก็ยอมรับผลการเลือกตั้งทุกประการไม่ได้มีอะไร นะครับก็
แล้วแต่ทุกเรื่องก็เหมือนกับ รอกกต ให้คำตอบที่ชัดเจน
เท่านั้นเองว่าเมื่อถึงวันเวลาที่จะต้องบอกว่าใครได้
กี่คนอะไรเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของพระเจ้านางไม่ได้มีประเด็นอะไร
ไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ที่ที่ไม่สบายใจนะครับ
ทุกอย่างก็ ว่ากันไปตามตามกฎตามกติกา รวมถึงข้อสงสัยเรื่องคะแนนที่มันมีการ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้นะ ก็ก็เป็นเรื่องของกกตความไม่เข้าใจอะไรต่าง
ชื่อข้อที่จะถอดถอนกกตค่ะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องเลือกตั้งเป็นโมฆะ ผมว่า คือ
สถานการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้ก็แตกต่างจากเดิมเยอะนะ
เพราะว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เยอะมากเลย มีความตื่นตัวทางการเมืองสูง
แล้วก็มีความคาดหวัง ต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ก็สูง
กติกาก็ใหม่ จะเห็นได้ว่าบัตรเสียเยอะมากความใหม่อะไรต่างๆรวมทั้งกกตเองก็ใหม่
ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่กกตก็ต้อง เป็นผู้ชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ
ว่าความความไม่สบายใจหรือความสงสัยหรือความไม่เข้าใจอะไรในในในกฎในกติ
ชี้แจงให้ทุกฝ่าย ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่า
การดำเนินการบริหารการควบคุมการเลือกตั้งเนี่ยได้ได้ได้ทำมาได้เรียบร้อยประการใดนะครับ
แล้วก็ความความไม่เข้าใจในคะแนนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่กกตก็ต้องไปชี้แจงนะ
คิดว่าทุกวันนี้กกตได้ชี้แจง ครบถ้วนไหมคะเพราะว่าข้อประเด็นมันก็มีข้อสงสัยหลายๆหลายๆอย่าง ก็ผมผมก็คิดว่าก็มีข้อ
มีคำถามหลายคำถามนะฉะนั้นกกตก็ต้องก็ต้องสามารถที่จะชี้แจงได้ในแต่ละคำถาม
เพราะกกตเป็นผู้ควบคุมการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นกรรมการแล้วตอนนี้เหมือนกับเกมของผู้เล่นเนี่ยจบไปแล้ว
นะครับการเลือกตั้งก็คือเกมของผู้เล่นเกมของผู้เล่นเนี่ยจบไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเกมของกรรมการ
ที่จะบอกว่าใครแพ้ใครชนะใครได้กี่คะแนนกี่คะแนนผู้เล่นสงสัยอะไรหรือประชาชนสงสัยอะไร
ฉะนั้นก็เป็นเรื่องของกกตที่จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจให้ชัดเจน นะครับว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับ